คุณผู้ชมคะดูข่าวอาทยากรรมอื่นนี่โอ้โหช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยได้อ่าน

คราวนี้ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการบุกจับมือปืน
คือเอกแจงงามนั่นเอง
โดยคนร้ายก็ไหวตัวแล้วก็มีการยิงสวนตำรวจมานะคะ
ตำรวจได้รับบาดเจ็บแล้วมือปืนก็ฝ่าวงล้อมหนีเข้าป่าไป

เป็นนาทีที่มีการยิงปะทะกันระหว่างตำรวจสพด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
กับนายเอกพบมาก่อบุญอายุ สี่สิบห้า ปี
เป็นมือปืนฉายาเอกแจงงาม
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยคือรีสอร์ทจันเพนรีสอร์ทหมู่สามตำบลด่านช้าง
ก็ทำให้สิบตำรวจตรีวีรศักดิ์ประเสริฐยิ่ง
ซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่หน่วยงานป้องกันปราบปรามสพด่านช้าง
ถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะคะแล้วก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลด่านช้าง
ส่วนผู้ต้องหาคือนายเอกพบฝ่าวงล้อมแล้วก็วิ่งหนีลงคลองด้านหลังรีสอร์ทไป
เวลาต่อมาค่ะพลตำรวจตรีกฤษณะแจ่มสว่าง
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีก็ลงพื้นที่ที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีกำลังเสริมเป็นชุดคอมมันโดกว่า ห้าสิบ นาย ปิดล้อมพื้นที่ไล่ล่าอย่างกระชั้นชิดนะคะ
นายเอกภพเนี่ยเป็นผู้ต้องหาตามไหมจับในคดีฆ่าผู้อื่น โดยได้เข้ามาพักที่จันเพนรีสอร์ท
แล้วตำรวจสพด่านช้างก็เข้าไปตรวจสอบ ทีนี้คนร้ายก็ไหวตัวค่ะตำรวจก็มีการยิงแก๊สน้ำตาเข้าไป
แต่ว่านายเอกพบเนี่ยเปิดประตูหลังห้องเอาไว้ก็เลยทำให้แก๊สน้ำตาเนี่ยถูกลมพัดตีกลับมาหน้าห้อง

คือใส่แค่กางเกงในตัวเดียว
แล้วก็ยิงสวนตำรวจมาถูกที่ต้นขาขวา
ของสิบตำรวจตรีวีรศักดิ์
แล้วหลังจากนั้นคนร้ายกระโดดจากรีสอร์ท
วิ่งลงคลองส่งน้ำที่อยู่ด้านหลังรีสอร์ท
แล้วก็หายตัวไปในพื้นที่ป่า
ซึ่งเป็นพื้นที่กว้างยากต่อการค้นหานะคะ
โดยก็มีการกำชับว่าให้ติดตามจับตัวมาดำเนินคดี

เพราะว่านายเอกพบมีอาวุธ
พร้อมจะยิงต่อสู้ตลอดเวลา

ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีบอกว่า

ต้องจับตัวมาให้ได้เร็วที่สุด
แล้วก็มีการกระจายข้อมูลแจ้งเตือนคนในพื้นที่ด้วย
เพราะว่าเกรงว่าคนร้ายอาจจะไปก่อเหตุ